ความเคลื่อนไหวนะคะก่อนที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะ
เจอกับเวียดนามในเกมนัดประเดิมสนามวันพฤหัสบดีนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะมีปรากฏนะคะเป็นภาพการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยที่สื่อของเวียดนามแอบถ่ายเอาไว้ค่ะ
ภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะปรากฏอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะแล้วก็มีการแชร์ภาพออกไปด้วยนะคะ
ก็นำเสนอภาพมุมสูงในการแอบถ่ายการฝึกซ้อมของทัพช้างศึกทีมชาติไทย
จากด้านนอกสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตในช่วงหลังจากที่เปิดให้สื่อมวลชนเก็บภาพ สิบห้า นาทีแรกนะคะ
โดยเมื่อวานนี้ก็เป็นวันแรกค่ะที่ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครบ ยี่สิบสาม คนที่สนามแข่งขันจริง
ก็เลยส่งผลให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากนะคะ
เนื่องจากว่าเป็นการละเมิดกฎแล้วก็คาดการณ์ว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีมาตรการเสนอไปยังฝ่ายจัดการแข่งขันต่อไปด้วยค่ะ
ส่วนผู้ตัดสินในเกมวันที่ไทยจะเจอกับเวียดนามนะคะเป็นซาอุดอัลอัลปานะคะชาวกาตาร์ค่ะ
ซึ่งยังไม่มีประสบการณ์ในเกมระดับทวีปมาก่อนเลยนะคะ มีเพียงแค่เคยตัดสินในศึก เอ เอฟ ซี
ศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกนะคะ
ซึ่งก็จะทำการตัดสินนะคะในเกมที่ทีมชาติไทยค่ะจะเจอกับเวียดนามนะคะที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต

ขณะที่กวินธรรมสัจจนันท์นะคะนายทวารจากทีม โอ เอช เว่น ก็พูดถึงการแพ้เวียดนามจากความผิดพลาดของเขานะคะในศึก Kings Cup บอกว่าส่วนหนึ่งมาจากความผิดพลาดของตัวเองแต่ว่าขอให้เป็นอดีต
หลังจากนี้ขอโฟกัสกับเกมที่กำลังจะเกิดขึ้น ขณะที่สภาพร่างกายนะตอนนี้แม้จะมีอาการล้าอยู่บ้าง แต่ก็เชื่อว่าไม่มีปัญหานะคะ ส่วนจะได้ลงสนามหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ของเฮดโค้ชที่จะตัดสินใจต่อไปค่ะ